ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของน้องส้มโอหน่อยอืม
ยังจำกันได้ไหม ที่น้องบอกมีอาการเอ่ออาเจียนใช่ไหมคะ
กรีดร้องมีตุ่มใสมีรอยช้ำสะดุดล้มตรงจุดที่มีคนฆ่าคนตายใช่ไหม
ที่เล่าไปเมื่อวานอยู่กับคุณแม่ที่หอพักแถวบางนาในกรุงเทพ
ค่ะ แม่บอกว่าลูกสาวอายุหกขวบ อืม
เห็นผีค่ะมีซิกเซนส์เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ลูกสาวสองขวบ
อืม ไปเห็นคนที่อยู่ห้องฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือน้องไม่ได้เห็น นะ ค่ะ
แต่คนอยู่ห้องห้องฝั่งตรงข้ามผู้ชายเนี่ยกระโดดลงไปอืม
แล้วก็เสียชีวิต น้องอยู่ด้านในห้องไม่เห็นเลยนะแต่กรีดร้อง ค่ะ
เหมือนเจ็บปวดคุณแม่บอก แล้วหลังจากนั้นพอเดินผ่านจุดนั้นเนี่ย
สะดุดหกลบ ผ่านวัดที่ไหนผ่านตรงไหนที่มันมีวิญญาณมีผี
มีคนตายแถวโรงพยาบาลจะมีตุ่มใสเกิดขึ้นอืม
เคยไปดูหมอดูดูร่างทรงเขาบอกเหมือนกับมีผีมาตามมาขอส่วนบุญ

เลยตามมาขอแบ่งบุญกินบุญน้องหรืออะไรสักอย่าง
พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลตามหลักวิทยาศาสตร์

อยากจะให้ลูกสาวเนี่ยหายขาดเขาเชื่อไปทาง
เรื่องของของพูดผีปีศาจมากกว่า

เคยไปบนบานสารกล่าวเทพเอาไว้อยากจะได้ลูกชาย
แต่คลอดออกมาเป็นลูกสาวก็เลยไม่ได้แก้บน
สุดท้ายเลยบอกอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเกิน
ท่านผู้ชมครับ วันนี้หมอปลาไปแล้วนะฮะ
ส้มโอเด็กหญิงวัยหกขวบพักอยู่กับคุณแม่
ที่หอพักแห่งหนึ่งแถวบางนากรุงเทพนะครับหมอปลาไปกับคุณน้ำฟ้าภรรยานะฮะ
หมอปลาบอกขอไปช่วงเย็นค่ำหน่อยก็แล้วกัน
จะได้สัมผัสสิ่งเล่นลับลี้ลับ วิญญาณพูดผีต่างๆได้ง่ายขึ้น
นี่มาถึงก็มาคุยกับคุณแม่ของน้องส้มโอก่อนนะฮะคุณแม่อายุสามสิบแปดปีนะ
เป็นอดีตผู้ช่วยพยาบาล นี่ ส่วนนี้คือน้องส้มโอนะฮะเด็กหญิงวัยหกขวบ
คือหมอปลาบอกเดี๋ยวรอให้พระอาทิตย์ตกดินก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปบนห้อง
ห้องของน้องอยู่บนชั้นสองของอาคารแห่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ทีแรกก็พูดคุยสอบถามกันอยู่พักนึง
พอเข้าไปในห้องนะหมอปลาก็ถามน้องส้มโอว่าเคยเห็นผีไหม
อ่าผีมันหน้าตาเป็นยังไงลูก
น้องยืนยันว่าเคยเห็นผีจริง
สิ่งที่เห็นเป็นลักษณะเงาดำน่ากลัวน่ากลัว
จากนั้นหมอปลาก็ขอไปดูในห้องนอนที่เป็นชั้นลอยนะครับ
จุดที่น้องอาศัยอยู่ ในวันที่มีคนกระโดดตึกฆ่าตัวตายเมื่อห้าปีก่อน
ตอนที่น้องสองขวบนะครับแต่อยู่ห้องฝั่งตรงข้ามนะฮะอยู่ตึกฝั่งตรงข้าม
คือหมอปลาบอกก็ไม่ได้สัมผัสอะไรเป็นพิเศษได้ตรงนี้เลยนะฮะ
ง่วงหาวอาเจียนน้ำตาไหลผอืดผอมไม่มีเลยนะครับ
หมอปลาก็เลยพาน้องไปที่หลังห้องนะฮะพอน้องไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
ให้น้องมองออกไปที่หน้าต่าง น้องร้องไห้เลยฮะ
ลักษณะหวาดกลัวเลยน้องบอกไม่ชอบกลัวคือมาอยู่ตรงนี้แล้วไม่ชอบเลย
มันจะเห็นเงาแบบเงาดำที่มีแค่ครึ่งท่อนล่าง
แล้วแม่ไปไหนแล้ว คือทำไมเวลาน้องจะ
มองตรงหน้าต่างเนี่ยเขาจะร้องเหรอ เขากลัวค่ะ เพราะอะไรอะถามเขาไหมอะ แม่ไม่ค่อยแม่

หน้าลุงหมอน่ากลัวกว่าผีแล้วตอนนี้
ตรงไหนอะ

หมอปลาก็เลยพาน้องส้มโอแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับ
ไปในจุดที่มีคนตกลงมาเสียชีวิต
ข้างล่างเนี่ยจะเป็นลานจอดรถของอาคารนะฮะ

เวลาลูกสาวเดินมาจะสะดุดล้มทุกที

วันนี้น้องเดินได้ปกติเลยนะฮะ

คือไอ้ตุ่มใสแผลแดงก็
หมอเคยบอกแล้วเป็นลักษณะตุ่มน้ำพอง

นี่หมอปลาก็เลยถามว่าทำไมหนูไม่เห็นหกล้มเลย

ส้มโอบอกวันนี้หนูตั้งใจเดิน

เคยเห็นเงาดำแถวบันไดอาคารแล้วก็ที่หน้าต่างห้อง
ทีนี้มันต้องมีที่มาใช่ไหม
ว่าเด็กจะไปรู้จักเรื่องผีสางยังไง
รู้สึกได้ยังไงว่าตัวเองเห็นผีไม่เห็นผี
หรือจะรู้สึกไปเองเห็นเงาดำหรือยังไงกันแน่
ถามไปถามมาเนี่ย
ว่าเออรู้จักเรื่องของผีได้ยังไง
แบบไหนคือผีแบบไหนไม่คือผี

บอกแม่ชอบเปิดฟังรายการผี

คือตัวน้องเนี่ยไม่ค่อยอยากฟังหรอก
แต่แม่เปิดฟังก็เลยต้องฟังไปด้วย
ฝันว่ายังไงในความฝันเป็นยังไง

หนูไปรู้จักผีสางมาจากไหนคะลูก
หนูไปรู้จักเรื่องผีมาจากไหนคะลูก

หนูไม่ชอบฟัง
นี่นะฮะน้องบอกน้องไม่ชอบฟังนะแต่แม่ก็ชอบฟัง

แม่เขาก็เปิดฟังอะเปิดฟังไปเรื่อยน้องก็ต้องฟังอะ
ท่านผู้ชมครับก็เลยไม่รู้ว่าไอ้สิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นกับน้องเนี่ย
คือเด็กเด็กคิดหรือผู้ใหญ่คิดก็ไม่รู้นะ
หมอปลาก็เลยเอาเสือมาปูตรงจุดที่มีคนกระโดดลงมาเสียชีวิตนะครับ
ทุกผู้ชมครับค่ะคือความจริงแล้วน้องไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ

ท่านผู้ชมครับทีนี้หมอปลาก็เลยบอกเอาลองลองสัมผัสดูหน่อย
ให้น้องนั่งเหยียดขาเหมือนกับหลายเคสที่หมอปลาเข้าไปช่วยดูให้

แล้วก็ใช้มือสัมผัสตัวน้องส้มโอ นะ กำมือจับที่ศีรษะให้น้องยกขา
คือพอทีแรกเนี่ยยกได้แต่พอจับที่ศีรษะน้องเนี่ยน้องยกขาไม่ขึ้นละ
หมอปลาก็เลยบอกเอาคุณแม่ของน้องลองมานั่ง นะเหยียดขาข้างลูกสาวหน่อย
แล้วก็ให้ยกทีละข้างทีแรกก็ยกได้
แต่พอหมอปลาไปสัมผัสกับแม่ของน้องส้มโอนะจับมือแม่

เออบอกโอ้โหมันเหนื่อยเหนื่อยจนแบบเหงื่อไหลท่วมตัวเลย
พอหมอปลาบีบมือแรงขึ้นแม่นี่ร้องไห้ออกมาเลยนะฮะ อ่า อืม อ้าว
แล้วบอกโอ้โหเรื่องมันเศร้ามันเศร้ามาก เหมือนตกอยู่ในหลุมดำแคบ

รู้สึกเจ็บเจ็บขาข้างนี้

ครับ มันเจ็บเจ็บเหมือนแข็งแข็ง
หนูลองยกใหม่ครับ อีกข้างหนึ่ง หนูเหนื่อยเหรอ
ไม่ได้เลยแต่ข้างนี้มันเจ็บแต่ตอนที่เดินมันเจ็บข้างนี้

มันเศร้า เศร้ามากมากเศร้าที่สุดมันเศร้าแบบ
มันอยู่ในหลุมดำมันมองไม่เห็นมันเศร้ามัน

มันเศร้ามันมันถูกขัง
นี่ฮะท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาบอกนะฮะ
เพจไทยรัฐนิวโชว์ เพจเฟซบุ๊ก ค่ะ
บอกหนูน้อยวัยหกขวบขนาดนี้เนี่ย
ต้องดูพวกโดราเอมอนนะชินจัง
การ์ตูนอุ้ยเดี๋ยวนี้ สารคดีสัตว์โลก
เดี๋ยวนี้เขาดูแบบการ์ตูนฝรั่งกันใช่ไหม
อนิเมะอะไรก็ว่ากันไป
นี่แม่เปิดรายการผีให้ฟังทั้งวันเลย อืม
จนแม่เศร้าเนี่ยแม่บอกแม่เศร้ารู้สึกเหมือนแบบ อยู่ในที่แคบเนี่ย

คือบางทีต้องยอมรับแบบนี้นะเวลาเราฟังอะไรบ่อยบางทีเหมือนมันจำไม่รู้ตัวนะคะ
แล้วบางทีมันก็บางทีจิตปรุงแต่งมันมีจริงนะ

เพราะน้องก็เหมือนได้ฟังทุกวันทุกวันทุกวันไง

เปิดฟังทั้งวันเปิดไปเรื่อยฟังแต่รายการผี
เอาทีนี้ในมุมของหมอปลาเนี่ยหมอปลาบอกในห้องของน้องเนี่ยนะ
ที่อยู่กับแม่เนี่ยหรือว่าจุดที่มีคนกระโดดลงมาเสียชีวิตที่อาคารเนี่ย
ไม่มีวิญญาณนะฮะไม่ได้สัมผัสอะไรถึงวิญญาณได้เลย

แต่ถ้าจะมีก็มีในตัวของน้องกับแม่นั่นแหละ

เอาแต่หมอปลาไม่มีอาการอะไรนี่
หมอปลาบอกเป็นเพราะว่าแม่ของน้องเคยไปบนเอาไว้

สาวแล้วไม่ไปแก้บนเนี่ยฮะ มันก็เลยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น อ๋อ น่ากลัวนะเคสแบบนี้ผมบอกนะว่าถ้าคิดจะบนบานให้ เออมีลูกเนี่ย ให้บนกับผัวพอ เช่นผัวอยากได้สี่ประตูใช่ไหมก็บอกว่าถ้ามึงทำให้กูมีลูกได้กูจะซื้อสี่ประตูไปได้ให้มึงขับนี่แหละครับผัวก็ขยัน ก็จะมีลูกแต่ถ้าบน
แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จำผมไว้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่มาเกิดแน่นอนครับ
หมอปลาก็เลยบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วยให้นะ
แต่ต้องถามความยินยอมพร้อมใจของคุณแม่ของเด็กก่อน
หมอปลาจะรับน้องเป็นลูกบุญธรรม
แล้วจะไปช่วยให้น้องเนี่ย
มีอาการจิตใจสภาพจิตใจต่างที่ดีขึ้นหายจากเรื่องของการเห็นผี
หรือว่ารู้จักแต่ผี โดยเดี๋ยวจะพาไปอยู่บ้านด้วยสิบห้าวัน

เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ฝากหมอปลากับคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาไป
ให้น้องส้มโอไปอยู่ด้วยสักสิบห้าวัน
แต่เคสนี้จริงถ้าเป็นไปได้อยากให้พาไปหาคุณหมอ
ลองพูดคุยกับคุณหมออาจจะเป็นแบบคุณหมอจิตแพทย์หรืออะไรอย่างนี้
เพราะบางทีการฟังเรื่องแบบหลอนเรื่องผีเยอะบางทีหลายอย่างมันคิดไปมันก็มีเหมือนกันนะคะ
คือคุณแม่อาจจะต้องนอกจากเรื่องตุ่มน้ำพองเนี่ยอันนี้อาการทางกายที่ต้องพาลูกไปหาคุณหมอต่อเนื่องนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่พาลูกไปคนเดียวนะผมว่าคุณแม่อาจจะต้องไปพูดไปคุยด้วยทั้งคู่ ใช่